เปลี่ยนฟิลกันบ้างดีกว่า ปลุกคุณผู้ชมยามเช้าให้ตื่น
การสอนเทคนิคการสอนของครูเป็นสิ่งสำคัญ
ที่จะทำให้เด็กมีความสุขในการเรียน
โดยเฉพาะการท่องสูตรคูณนะคะ เด็กๆแล้วก็ท่อง
สอง หนึ่ง สอง สอง สอง สี่

ทำเอาชาวเน็ตถูกอกถูกใจ

ถูกปกติ วิชา เลขเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ ชอบเนี่ยเนี่ยแบบรีบมาก
แต่นี่น้องยิ้มกันใหญ่เลยนะคะ มีความ สุข ค่ะ
เป็นลีลาการสอนที่ไม่เหมือนใครค่ะ
สำหรับคลิปวิดีโอคุณครูสอนคณิตศาสตร์ท่านนี้

ก็จะออกน้ำเสียงแอคติ้งแบบเร็ว

ทำให้นักเรียนในห้องนะคะสนใจ
แล้วก็ร่วมคิดเลขเร็วไปกับคุณครูอย่างสนุกสนาน
คลิปนี้โพสต์โดยคุณครูเองนะคะ
คุณครูชื่อว่าทรงวุฒิรุ่งวิรยชัย
อยู่ในเฟซบุ๊คส่วนตัวค่ะ
เขียนข้อความว่าสอนคณิตศาสตร์เสริมป หก แบบด่วนจี
เผยแพร่ไปไม่นานก็มีแฟนเพจชื่อดังนะคะ
เอาไปแชร์ต่อทำให้ตอนนี้ยอดวิวสูงสูงเกือบหนึ่งแสนครั้งแล้วนะคะ
ชาวเน็ตหลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็น
ชอบไอเดียการสอนของคุณครูท่านนี้เป็นจำนวนมาก
บางคนก็บอกว่าฟังไปก็คลับคล้ายคลับคลากับน้ำเสียงของอาจารย์เฉลิมชัยอยู่เหมือนกันนะคะ
บางคนก็บอกว่าสอนแบบนี้แหละค่ะทำให้เด็กกระตือรือร้นแล้วก็ตั้งใจเรียนมากขึ้น

ทีมข่าวของเราไม่รอช้าเป็นคนดังบนโลกโซเชียลแบบนี้
ติดต่อสอบถามไปยังคุณครูทรงวุฒิรุ่งวิริยชัยทันทีนะคะ
คุณครูเผยว่าตนเองเนี่ยจริงแล้วเป็นครูสอนวิชาดนตรี
นี่อยู่โรงเรียนบ้านพระแก้วอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ
แต่ว่าพอดีช่วงนี้คุณครูที่สอนวิชาคณิตศาสตร์ลาคลอดสามเดือน
ตัวเองก็เลยต้องทำหน้าที่แทนนะคะ
แล้วก็ไม่อยากให้นักเรียนรู้สึกเบื่อหรือว่าขี้เกียจที่จะมาเรียนวิชานี้
ก็เลยหาเทคนิคสนุกนี่แหละค่ะมาสอน
โดยเริ่มจากการบวกลบคูณหารแบบง่าย
ซึ่งนักเรียนก็ชื่นชอบแล้วก็สนุกสนานที่จะเรียนกันนะคะ
เสิร์ชเป็นภาษาอังกฤษได้คุณผู้ชมก็จะเห็นคลิปหลากหลายคลิปเลยแหละ
มีคลิปสอนดนตรีด้วยสอนหลาย ๆ อย่างนะคะ
คุณครูเขาก็ชอบอัดคลิปมาเผยแพร่กันก็ สนุกดี ค่ะ
อยากจะเห็นเวลาสอนดนตรีนะว่าคุณครูจะมีลีลาเล่นเครื่องดนตรี
แบบมันขนาดไหนนะ มีมีคลิป
มีคลิปสอนดนตรีนี่อันนี้เป็นคลิปสอนดนตรีเหมือนกัน

เดี๋ยวต้อง ดูท่าดูท่า ท่าเยอะเหมือนกันอืม คอนดัก
อ่า
โอ้โห เพลง
มันขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณครูคะ
มาต่อ ไปจะ เป็น Lucky Block ครับผม ไEnergy เยอะ มากคุ ณครูเยอะมาก จริง

เนอร์ใส่ความสุขไปกับสิ่งที่เราทำทุกอย่าง
จะทำให้ชีวิตมีความหมายมากยิ่งขึ้นนะคะ

แล้วผลผลสุดท้ายมาตกอยู่กับนักเรียน

น่ารักมากทุกครั้งที่แพนกล้องไปเห็นน้องนักเรียน